เอามาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
เกิดขึ้นที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะคะรถเก๋งคันหนึ่งค่ะ
เขาไปชนแท่งบารีเออร์แล้วก็จอดรออยู่ช่องขวา
เพื่อรอความช่วยเหลือปรากฏว่ากระบะค่ะ
มาทางตรงค่ะแล้วปรากฏไปชนท้ายเข้ากับรถเก๋ง
กลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนคนขับรถเก๋งเสียชีวิตค่ะ
คือก็มืดด้วยนะคะเห็นไหมคะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นวงกลมสีแดงนะคะรถเก๋งเข้าไปชนกับแท่งบารีเออร์

ใช่คนขับก็มานั่งเบาะด้านซ้ายนะคะ
แล้วปรากฏว่าคนขับรถเก่งนั่นแหละค่ะเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนวงแหวนรอบนอก
ฝั่งขาเข้าบนสะพานข้ามคลองพระยาสุเรน
แขวงอเงินเขตสายไหมช่วงหลักกิโลเมตรที่สามสิบห้ามุ่งหน้าบางนาค่ะ
ตำรวจแล้วก็กู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ไปพบกับรถกระบะอิซูซูสีดำป้ายทะเบียนหมายเลข
อ่าง ห้าหกเก้าศูนย์ กรุงเทพมหานครจอดอยู่คือสภาพด้านหน้าเนี่ยพังยับค่ะ
กระจกแตกคนขับก็คือนายธีรวัตรอุดมเกษมวิโรธ
อายุหกสิบสี่ปีได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าทั้งสองข้าง
แล้วก็แน่นหน้าอกเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบถามเนี่ยทราบว่าคนเจ็บเนี่ยเดินทางจะไปรับผลไม้ที่ตลาดไทย
กำลังมุ่งหน้าไปยังตลาดบางกะปิเพื่อนำผลไม้ไปขาย
แต่ก็มาประสบอุบัติเหตุนี้นะคะกระบะยังป้ายแดงอยู่เลยค่ะ
ใกล้กันไปพบรถเก๋งสีเทาหมายเลขทะเบียน
สคศหอหีบ สองแปดหกเก้า กรุงเทพมหานคร พังเสียหายทั้งคันนะคะ
มีร่องรอยถูกชนที่ด้านหลังจนท้ายยุบเข้าไปด้านใน
กระจกด้านหลังแตกด้านหน้ารถยุบค่ะ ไปพบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ
ต่อมาทราบชื่อก็คือคุณสันทิทะอุปถัมภ์อายุสี่สิบหกปี
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนำร่างส่งโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะทีนี้จากการสอบถามเพื่อนของผู้ตาย
พบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียชีวิตขับรถออกมาจากย่านลำลูกกา
มุ่งหน้าไปย่านรามอินทาเพื่อกลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเกิดเสียหลักไปชนเข้ากับบารีเออร์ขอบทาง
จนทำให้รถยางแตก

พอเพื่อนรู้ข่าวก็รีบเดินทางมาให้การช่วยเหลือนะคะช่วยกันโบกรถ
ผู้เสียชีวิตก็นอนอยู่บริเวณเบาะซ้าย
เพื่อรอเจ้าหน้าที่มาให้การช่วยเหลือระหว่างนั้น
รถกระบะของคู่กรณีขับรถมาอย่างเร็วค่ะ
พุ่งชนเข้าอย่างแรงจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุสลดนี้ขึ้น
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใคร
แล้วเตรียมเรียกเพื่อนผู้เสียชีวิตคนขับรถกระบะมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง